เจ้าของโรงงานผลิตน้ำดื่มที่จังหวัดเชียงใหม่คนหนึ่ง
เขาขึ้นชื่อเลยนะว่าเป็นคนที่ถูกสลากติดต่อกันห้าสิบสาม

คือทำอะไรก็เฮงไปหมดแล้วฮะแต่ทีนี้ที่เป็นที่ฮือฮาเพราะว่า
เสียเขาเอาคลิปนี้มาโชว์ให้ดูนะ
บอกว่าในวันศาสตร์จีนที่ไหว้บรรพบุรุษเนี่ย
มันมีปรากฏแสงอะไรวนเวียนอยู่ในบ้านแบบนี้
เชื่อว่าดวงไฟปริศนานี้คือดวงวิญญาณของบรรพบรุษ

ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันสักหน่อยนะฮะ
เห็นไหมฮะลอยไปลอยมา
ลอยไปลอยมาแบบนี้ฮะเป็นคลิปที่นายกฤษดาแซ่โกยอายุ สี่สิบเก้า ปี
ของโรงงานผลิตน้ำดื่มแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่อย่างที่ผมบอกไป
เสียกิจสดาถือว่าเป็นแชมป์ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ห้าสิบสองงวดห้าสิบสามงวดติดต่อกันนะเฮียแกก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย
กล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้ในช่วงศาสตร์จีนที่ผ่านมานะ
บ้านที่สุโขทัยฮะมีการจัดเตรียมของเส้นไหว้บรรพบุรุษ
เปิดดูกล้องวงจรปิดผ่านมือถือเห็นแบบนี้ฮะ
แสงไฟวงกลมนะคุณไม่ใช่กลมเดียวนะสามดวงนะ
เป็นกลมสีขาวนะปรากฏอยู่ในมือถือเห็นไหมครับ
ลอยไปลอยมาลอยเร็วด้วยนะ ซึ่งในครั้งแรกที่เห็นก็คิดว่าเป็นเพียงตัวแมลงที่ผ่านหน้ากล้องไปหรือเปล่า
แต่ยิ่งดูยิ่งเห็นชัดฮะแล้วก็จิตสัมผัสสัมผัส
ได้ว่าเป็นวิญญาณบรรพบุรุษที่จะมารอรับของเส้นไหว้ที่เตรียมไว้ไหว้ในวันศาสตร์จีนฮะ
เมื่อเห็นแล้วก็รู้เลยว่าบรรพบุรุษเนี่ยมีจริงนะวิญญาณเนี่ยมีจริง
ทีนี้ครับก็ให้ศีลให้พรให้มีสิริมงคลให้เกิดกับตัวเราและครอบครัวเชื่อว่าวิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยมาให้ศีลให้พรแบบนี้นะฮะ
หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินท่านมาบอกครับ ว่าเนี่ยคือคือจิตวิญญาณของบรรพบุรุษ ท่านท่านมารับ
เพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราและครอบครัวครับ
อืม ตอนแรกคิดว่าคิดเป็นแมลง อ่าตอนแรกดูดูครั้งแรกก็เอ๊ะมันเป็นแมลงหรืออะไร
เนี่ยคือดวงจิตของวิญญาณที่เวลามารับของเส้นไหว้จากเป็น ถ้าเป็นบรรพบุรุษของเราเนี่ยครับ

คือเฮียกิจสดาแกสัมผัสอะไรได้บ่อยไงคุณนะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเฮียแกเนี่ยก็โอ้โห
ถูกสลากติดต่อกันหลายงวดนะฮะ
เฮียก็พาผู้สิทธิ์ข่าวชมจุดต่างภายในโรงงานน้ำดื่ม
จริงผู้สิทธิ์ข่าวก็เคยเดินชมบ่อยครั้งนะ
ก็จะเห็นนะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างมากมายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาคขนาดใหญ่ขนาดเล็ก
จำลองมาจากคำชโนธก้อนหินแร่ลักษณะพิเศษ
เป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณและองค์เทพต่าง
มักเจอเหตุการณ์ประหลาดและสัมผัสมาตลอด

เฮียก็เลยเชื่อมาตลอดนะฮะว่าดวงวิญญาณมีจริง

เห็นดวงไฟผ่านในกล้องวงจรปิดแมลงบ้างอะไรบ้างนะคะ